เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะกรณีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปีค่ะ
ถูกกลุ่มผู้ชายกลุ่มใหญ่เลยสามสิบคนมารุมทำร้าย
สลบคาที่เลยนะคะตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์รุมทำร้ายผิดตัวอีกแล้วค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมมากันนะคะกลุ่มวัยรุ่นกว่าสามสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมารุมทำร้าย
นายอิลฟรานนิโซอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นพนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณหน้าคลังสินค้าแห่งหนึ่ง
ในซอยวัดบัวโรยอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจในท้องที่ก็คือโรงพักบางเสาทง
ได้ไปขอสารอนุมัติออกหมายจับคนก่อเหตุก็คือ
นายอารอฟาสมหมัดอายุ ยี่สิบสอง ปีในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะต่อมาค่ะ
นายบิลาเดนมหมัดอายุสิบแปดปีน้องชายของเขาเนี่ย

ทำร้ายร่างกายด้วยการถีบรถมอเตอร์ไซค์จนล้มคว่ำ
แล้วไปฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าทำให้ร่างกายบอบช้ำ
หลังจากทราบเรื่องตนกับพวกสักประมาณ ห้าถึงหก คน
พากันไปดักรอคู่กรณีทางเข้าโรงงาน
ขณะนั้นนะคะผู้เสียหายก็คือนายอิลฟรานซ์เนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์เอ้าคุณเป็นความซวยจริงๆรุ่นสีเดียวกันเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนายเพชร
คนที่ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายน้องชาย

ก็กรูเข้าไปทำร้ายร่างกายนายอิลฟรานซ์แบบนี้นะคะ

เปิดหมวกกันน็อกอะคุณเอ้าถึงรู้ว่าผิดตัว

ไม่รู้ว่ามันนัวเนียครับวันนั้นอะ

ต่อยกัน

แล้วก็มีน้องๆตามไปด้วยไม่รู้กี่คน

คือน้องชายเราใช่ไหม คือที่เราไปเนี่ยหวังไปแก้แค้นให้น้อง

แต่ว่าไม่รู้ว่า ไปถึงอีกทีนึงไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วใส่กันแล้ว
พี่ชายรักน้องชายมากรู้ว่าน้องชายโดนทำร้าย
กะว่าจะตามไปแก้แค้นให้แต่กลายไปว่า ทำร้ายผิดคนนะคะ
แล้วกลายเป็นว่าเพื่อนเนี่ยก็ไม่รู้มาจากไหนหลายสิบคนพากันไปรุมทำร้าย
คนที่เขาก็ไม่ได้รู้อีโนอิเน่เลยกลายเป็นแพ้แล้วก็เจ็บตัวฟรีแบบนี้
พนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
อยู่ระหว่างขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไปค่ะ